เชียงใหม่เปิดงานวันมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่
ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้า
โดยนายศักดิ์ชัยคุณานุวัชชัยเดช
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี

ประเภทต่างๆและมอบประกาศนียบัตร
ผู้ชนะการประกวดผลผลิตมะม่วง
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่เป็นแหล่งปลูกมะม่วงหลากหลายสายพันธุ
มีพื้นที่ปลูกกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่
ผลผลิตจำนวน หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ตัน
พันธุ์มะม่วงที่สำคัญคือน้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้เบอร์สี่โชคอนันต์มหาชนกและอื่น

คือรูปทรงสวยผิวดีสีสวยรสชาติดี
เพราะดินดีแดดดีและอากาศเย็น
ยังเป็นมะม่วงที่ออกหลังฤดูกาล
คือออกชุดสุดท้ายหลังจังหวัดอื่นออกผลผลิตหมดแล้ว
หรือเรียกว่ามะม่วงล่าฤดู
ที่ผ่านมาเจอปัญหาโควิดราคาผลผลิตตกต่ำ

จึงจัดงานเพื่อสนับสนุนช่องทางการจำหน่าย
เกษตรกรมีรายได้ประชาสัมพันธ์
และจัดตลาดจำหน่ายผลผลิตมะม่วง
และของดีเมืองเชียงใหม่สู่ผู้บริโภคต่อไป